เรายังให้ผู้สื่อข่าวไปก่อติด
กับเรื่องของคดีคุณสรยุทธ์นะครับ

สารดีกาไม่อนุญาตให้คุณสรยุทธ์
สุทัศนจินดาประกันตัว

เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามกันหน่อยครับ
กับคุณพลอยสจิบริธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ
บรรยากาศการเข้าเยี่ยมญาติของนายสรยุทธ์สุทัศนจินดานะคะ
ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะต้องนอนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีทีมทนายความค่ะ
ญาติแล้วก็คนสนิทของนายสรยุทธ์นะคะเดินทางมาเยี่ยมด้วย
ซึ่งภายหลังการเยี่ยมนะคะทีมทนายความค่ะ
ก็ได้ระบุนะคะว่าเตรียมร่างคำร้องค่ะ
เพื่อที่จะยื่นดีกาให้สารพิจารณาโดยเร็วที่สุดค่ะ
โดยนายมนต์อนันต์เรืองจรัสนะคะทนายความส่วนตัวของนายสรยุทธ์ค่ะ
ได้ให้ข้อมูลเพียงสั้นนะคะภายหลังจากการเข้าเยี่ยมค่ะว่า
ได้พูดคุยกับนายสรยุทธ์แล้วนะคะโดยได้ปรึกษากันถึงเรื่องการประกันตัว
ซึ่งการประกันตัวระหว่างการยื่นฎีกาขณะนี้อยู่ระหว่างการร่างคำร้องประเด็นในการต่อสู้ในชั้นฎีกานะคะ
แล้วก็ประเด็นปัญหาที่ศาลจะต้องพิจารณาค่ะโดยจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ
แล้วก็จะต้องขอยื่นดีกาภายใน สามสิบ วัน ซึ่งนายสรยุทธ์นั้นไม่ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากทีมทนายความแล้วนะคะก็ได้มีญาติและก็คนสนิทของนายสรยุทธ์นะคะ
รวมถึงนางสาวพิชทันจันพุทธหรือน้องไบท์ค่ะก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจนายสรยุทธ์ด้วย
พร้อมกล่าวเพียงสั้นนะคะว่าขอเข้าพูดคุยก่อนด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะที่นายกริจกระแสทิพย์นะคะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
เปิดเผยว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับนายสรยุทธ์ค่ะ
โดยทราบว่ามีอาการเครียดเล็กน้อยนะคะส่วนการตรวจสุขภาพร่างกายนั้น
ก็พบว่านายสรยุทธ์มีโรคประจำตัวค่ะคือโรคความดันแล้วก็โรคไขมันอุดตัน
โดยขณะนี้ค่ะนายสรยุทธ์นั้นถูกคุมตัวไว้ที่แดนแรกรับของเรือนจำพิเศษ
ซึ่งแดนแรกรับนี้นะคะก็จะต้องทำกิจวัตรประจำวันเหมือนคนทั่วไป
เช่นเข้าแถวเคารพทงชาติเป็นต้นเพื่อให้ผู้ถูกคุมขังนะคะ
สามารถปรับตัวอยู่ในเรือนจำได้ไม่คิดฟุ้งซ่านโดยเบื้องต้นค่ะ
ตอนนี้นะคะนายสรยุทธ์ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
นายสรยุทธ์นั้นได้นอนรวมกับผู้ต้องขังรายอื่นอื่นนะคะในห้องเบอร์สิบเอ็ด
ซึ่งในนั้นมีผู้ต้องขังที่เป็นนักการเมืองแล้วก็ผู้ต้องขังนะคะ
ที่ได้โทษตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมอยู่ด้วยโดยก่อนนอนนะคะ
ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษค่ะเพียงแต่ขออ่านหนังสือธรรมะก่อนนอนเท่านั้น
จัดให้พักในห้องแรกรับนะครับห้องสิบเอ็ดนะครับ
เรื่อง ก่อนนอนก็ขอหนังสือไปอ่าน
ก็เป็นหนังสือประเภทธรรมะหรืออะไรพวกนี้นะครับอ่านแล้วก็ เห็นทราบว่า
หลับได้ประมาณเที่ยงคืน นะครับ ตรวจสุขภาพมีป่วยโรคประจำตัวอะไรบ้างไหม
โรคประจำตัวนะครับจาก การที่เจ้าที่ได้ตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับ
ก็จะมีภาวะความดันสูงนะครับมีไขมันสูง
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ ส่วนการเข้าเยี่ยมนายสรยุทธ์นะคะ
ทางเรือนจำค่ะได้กำหนดให้เข้าเยี่ยมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาค่ะโดยญาตินะคะ
สามารถเข้าเยี่ยมได้สิบคนโดยเข้าเยี่ยมพร้อมกันทั้งหมด
ไม่เกินสิบห้านาทีและในหนึ่งวันนะคะ
สามารถเข้าเยี่ยมได้เพียงหนึ่งรอบเท่านั้น
ขณะที่บรรยากาศบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ยังคงมีผู้สื่อข่าวค่ะปักหลักรอทำข่าวการเข้าเยี่ยมของนายสรยุทธ์
สุทัศนจินดากันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะก็จะต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ
ว่าทางทีมทนายนะคะจะมีการปรึกษากันเพื่อที่จะร่างคำร้องขอยื่นดีการ
โดยเร็วที่สุดได้เมื่อใดรวมถึงทางศาลฎีกานั้นจะมีการพิจารณาไปในแนวทางใดด้วยค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ